คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการได้มาเจอกันก็แล้วกันในพอดแคสต์ของไทยรัฐนะคะ
และแน่นอนใครมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้เราจะมาคุยกันได้แบบนี้เรื่อย
เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใครๆกันไป รู้สึกว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์หนึ่งที่ชุ่มฟ้าฉ่ำฝนค่ะ
พายุลูกแล้วลูกเล่าตอนแรกเลยคิดว่ากำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ
อย่างเป็นทางการช่วงกลางเดือน ปรากฏว่าตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าหน้าหนาวอาจจะเลื่อนออกไป
เพราะว่ายังต้องเจอพายุอีกลูกสองลูกรับมือไปให้ได้พร้อมกัน
เรื่องการดูแลสุขภาพทั้งเรื่องของการรับมือกับน้ำท่วมด้วย
โควิดก็ยังไม่ได้จากเราไปซะทีเดียวนะคะนะสู้ไปด้วยกัน
ใครมีคำถามอะไรก็มาฝากกันเอาไว้นะคะเราจะได้เจอกันแบบนี้แหละ
เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใครกันไป
ก่อนที่จะเข้ามาอัดพอดแคสต์เนี่ยพี่อ้อยฟังข่าวข่าวหนึ่ง
ในอเมริกาเขามีการสำรวจว่า เอ๊ะ คนโสดกับคนมีคู่ ใครน่าห่วงกับกัน
ก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงมาสำรวจเรื่องนี้
เข้ามาสำรวจว่าคนโสดกับคนมีคู่ใครดูแลสุขภาพดีกว่ากัน
ใครสามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีกว่ากัน
อันนี้คือในบ้านเขาอะนะคะแค่แค่เอามาเป็นความรู้เฉย
คือบ้านเขากับบ้านเราอาจจะไม่เหมือนกัน
คือบ้านเขาบอกว่าคนโสดมีอัตราการใช้เงินสูงกว่า
และไม่ค่อยดูแลสุขภาพจนกระทั่งทำให้คนโสดหลายคน
อาจจะมีอายุสั้นกว่าคนที่มีคู่
ในขณะที่คนมีคู่สามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีกว่า

และรวมไปถึงดูแลสุขภาพมากกว่า

ไม่รู้เหมือนกันนะคะนิดนึงก็จะรู้สึกว่า

โสดหลายคนก็ไม่ได้เที่ยวหัวราน้ำ
โสดหลายคนรู้ว่าเอ๊ะอนาคต

ใครจะดูแลนะก็อาจจะดูแลตัวเองมากขึ้น
ทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดก็เป็นไปได้นะคะ
หรือควรมีคู่หลายคนเจอคู่ไม่ดี

เช่นการเรื่องการใช้เงิน คนโสดหลายคนคิดถึงอนาคต เพราะอย่างที่บอกเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นข้างหน้า อาจจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ไม่ต้องเลี้ยงดูใครด้วย ในขณะที่คนมีคู่หลายๆคน
จะมีลักษณะการจับจ่ายใช้สอยที่แตกต่างกันไป
เช่นแฟนเป็นคนใช้เงินเก่ง

เป็นผู้ให้ได้เป็นผู้รับได้
แต่เพียงแต่มันไม่มีอะไรตึงเป๊ะแน่นอนหรอก

ไม่มีอะไรแน่นอนที่สุดในโลก

ทำให้เราต้องเรียนรู้ไปทุกวันกับบทเรียนใหม่

หรือเกิดขึ้นกับชีวิตใครก็ตามทีนะคะ
ลองมาดูคำถามวันนี้ที่คุณส่งเข้ามา
ก็เป็นการเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของน้องอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน

หนูชื่อปออายุยี่สิบแปดปี

สาเหตุเพราะสามีปอนี่แหละค่ะ

โสดนะสุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเรา
พอมีคู่สุขทุกข์จะขึ้นอยู่กับอีกคนนึงแล้ว

ปอบอกว่าย้อนไปตอนอายุยี่สิบต้น
มีหนุ่มมาขายขนมจีบไม่ได้ขาดเลยค่ะ

รูปร่างดีเพราะดูแลตัวเองอย่างดี
คุมอาหารออกกำลังกาย
จึงทำให้มีคนชมว่าปอหุ่นดีจังเลยเนาะ

ปอได้ไปทำงานที่ร้านแห่งหนึ่ง

พี่เขาอายุมากกว่าปอสิบสามปี

แต่ด้วยคารมเป็นต่อค่ะบวกกับความเอาใจ

ก็เลยตกลงคบหากับพี่เขา
เพื่อนปอก็บอกว่าเฮ้ยเธอ

ในที่สุดปอตั้งท้องลูกคนแรก

พอช่วงท้องพี่เขายิ่งตามใจปอมากขึ้นหลายเท่า
อยากกินอะไรประเคนให้ทุกอย่าง

มากขึ้นมาถึง สามสิบห้า กิโล

เดี๋ยวปอคลอดแล้วลดน้ำหนักได้

รอบนี้ทำให้น้ำหนักปอเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม

จากท้องแรกมาท้องสองจนถึงหลังคลอด

น้ำหนักเกือบเก้าสิบกิโล
หลังคลอดปอก็เลี้ยงลูกเองมาตลอด
ไม่มีเวลาออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองเลย
อย่างที่รู้แล้วค่ะการเลี้ยงลูกเองตลอดไม่มีเวลา
กำลังมันก็จะทำให้เราเหนื่อย
พอเราเริ่มเหนื่อยเสร็จปั๊บกลางคืน

และสามีก็ยังสัญหาของอร่อยมาให้ทานสม่ำเสมอ

น้ำหนักไม่เคยกวนใจแฟนปอเลยสักครั้ง

รู้สึกได้ว่าพี่เขาชอบพูดจาเหน็บ

กัด เช่น เรียกบอว่าช้าง
หนักเข้าเอาปอไปเปรียบเทียบกับแฟนของเพื่อนที่มีลูกเหมือนกัน
นอกจากคำพูดการกระทำของเขาก็ไม่เหมือนเดิม
จากแต่ก่อนพาปอไปเจอเพื่อนพาออกงาน

พอถามเข้าเขาก็บอกว่าปอลดความอ้วนก่อนสิ
ไม่อยากให้เพื่อนมาทักปอกลัวปอจะอาย
ซึ่งปอไม่ได้อายซะหน่อยอะค่ะพี่
แต่ปอว่าพี่เขานั่นแหละที่อายที่มีแฟนอ้วน
นานวันเข้าเขายิ่งมีอาการเริ่มบ่น
บังคับเรื่องการกินซื้ออาหารคลีนมาให้ปอ
ปอกินของหวานและขนมขบเคี้ยวทุกอย่าง
ทั้งๆที่ตัวพี่เขาสั่งพิซซ่าชานมกินยั่วปอเสมอ
เคยถามนะคะว่าบังคับปอกินแล้วทำไมพี่ไม่กินด้วย
พี่เขากลับบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
ลดยังไงก็ลดไม่ลงหรอกแต่พอปอเถียงกลับก็ทะเลาะกันทุกครั้ง
ล่าสุดค่ะพี่เขาบอกปอว่าถ้าปอไม่ลดน้ำหนัก
เพราะว่าพี่เขารักปอคนที่ขุนดีมากกว่า
ทั้งโกรธน้อยใจเสียใจ
เพราะไม่ว่าพี่เขาจะหุ่นแบบไหนปอก็เลือกเขา
แต่ทั้งที่ปอหุ่นเป็นแบบนี้ก็เพราะอยากให้พี่เขามีความสุขไง
เพราะเขาอยากมีลูกปอก็ยอมมีให้
แต่ทำไมต้องมาพูดให้ปอดูแย่ขนาดนี้
ควรจะทำยังไงดีคะพี่อ้อยคะความรู้สึกปอแย่มาก
นึกถึงคำพูดเขาทีไรน้ำตาก็ไหลออกมาทุกทีเลยค่ะพี่
โอ้ ใจเย็นก่อนนะน้องปอนะ
ในเรื่องเดียวกันอยู่ที่เรามองหรือรู้สึกกับเรื่องนั้นยังไง
เอาจริงค่ะเรื่องของน้ำหนักมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามอย่างเดียว
แต่หมายถึงเรื่องของสุขภาพด้วยถ้าผอมลงนิดแข็งแรงขึ้นอีกหน่อย
ไม่ใช่ต้องผอมเพื่อเอาใจผู้ชายนะคะ แต่ผอมเพื่อความสบายทั้งร่างกายและจิตใจของเรา
ก็น่าจะลองดูนะปากอยู่ที่เขาใจอยู่ที่เราพี่เข้าใจค่ะคนอื่นพูดนะ
ไม่เจ็บเท่าคนที่เรารักพูดแต่ถ้าน้องปอมัวแต่เจ็บเศร้าหน่อย
สุดท้ายเดี๋ยวมันจะมีปัญหากระทบความสัมพันธ์ในที่สุด
ถ้าเราลองปรับทัศนคติของเราเองก่อนนะคะก่อนจะไปคุยกับเขาคุยกับตัวเองก่อน
ว่าในที่สุดแล้วนะฉันต้องแข็งแรงเพื่อลูกๆเพื่อครอบครัว
ก็อย่ามัวแต่ไปเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาพูดอย่างเดียวค่ะ
ใจของเราอย่าไปยอมเศร้าเพราะปากของใครนะคะ
เขาพูดเรื่องน้ำหนักเมื่อไหร่ น้องปอบอกไปเลย
เธออาจฉีดไหมล่ะถ้าปอลดได้กิโลกรัมหนึ่งห้าพันบาทนะ
นี่นี่ฐานะปราณีนะคะ จริงๆในใจพี่อ้อยเมื่อกี้คิดว่ากิโลกรัมละหมื่นเชียวนะ
คือไม่ใช่การขูดรีดนะคะแต่มันเป็นมุกที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรา
ไม่เศร้าจากการถูกด้อยค่า ไม่รู้สิเวลารักใคร
เราก็อยากภูมิใจในการยืนข้างเขา
แต่คนบางคนก็มีวิธีการกดดันแฟนแตกต่างกันไปอะค่ะ
ไม่ใช่ว่าสามีปอไม่รักนะคะแต่เพราะรักมากก็เลยอยากกดดันให้เราลดน้ำหนัก
ถ้าคนเราจะหมดรักกันนะเพียงแค่ว่าเธออ้วนหรือไม่อ้วน
อันนี้จบกันไปได้เลยถ้าวัดคุณค่าของเราอยู่ที่เรื่องแค่นั้น
แต่บังเอิญว่าเขาก็คงมีวิธีการกดดันเราในรูปแบบของเขา
และคิดว่าคำว่าเปลี่ยนเมียใหม่แล้วนะคือคำที่ทำให้เรากลัวขั้นสุดจนยอมหยุดอ้วนนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป
เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา วันไหนอารมณ์ดีๆนะคะ ก็บอกเขาด้วยว่า เนี่ย ปอมีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักแล้วนะ อยากจะหุ่นดีขึ้นกว่านี้ สวยกว่านี้
แต่ไม่ใช่เพื่อพี่นะไม่ต้องดีใจไปนี่ทิ้งท้ายให้ดูมีเลสไนค่ะ
ทั้งที่ก็ไม่มีอะไรสักหน่อยคืออาการนอยต่างนานา
อาจจะเริ่มเปลี่ยนฝั่งแล้วก็ได้นะหรือแม้แต่บอกกับสามีว่า
ตอนแรกอะคิดว่าจะรักเธอมากตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเธอไม่อยากได้ไม่เป็นไรนะ
ลดน้ำหนักลงไปและถ้าบังเอิญว่าพอน้ำหนักลดแล้วมีใจให้เธอน้อยลง
ก็ไม่ต้องตกใจนะขำฮากันไปอะค่ะ
อ้อยไม่อยากให้เราไปใส่ใจกับเรื่องเล็กจนทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินจริงนะคะ
วันนี้เรามีเรื่องใหญ่เยอะมากแล้วอะเพราะฉะนั้น ลองดูใส่มุกนั่นมุกนี่
รักเธอตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเชียวนะไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะลดน้ำหนัก
จะได้ลดการมีใจให้เธอด้วยเอออารมณ์อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ
เป็นคุณแม่อ้วนง่ายทั้งนั้นไม่ต้องห่วงแต่น้ำหนักขึ้นได้ก็ลงได้ค่ะน้องปอ
วันนี้คลิปออกกำลังกายมีเยอะแยะมากมาย บางคนนะคะ เป็นคุณแม่ไปเลี้ยงลูกไป
อ่าต้องระวังลูกด้วยนะคะบางคลิปห้านาทีสิบนาที
ทำให้ได้ทุกวัน ยังคงยืนยันว่าไม่ต้องผอมเพื่อใคร แต่ผอมเพื่อตัวเอง
เป็นคุณแม่ที่หุ่นเสียการมีลูกทำอะไรเราไม่ได้
เห็นไหมคะพี่อ้อยก็เห็นคุณแม่หลายๆคนนะลูกสองลูกสาม
ก็ยังดูแลตัวเองอย่างดี ดีกว่ามานั่งน้อยอกน้อยใจกับสามีที่ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
เพราะเขาก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองไงก็ถึงอ้วนขนาดนั้นใช่ไหม
คือไม่ให้กำลังใจแล้วยังบูลลี่ภรรยาอีก
พี่รู้สึกว่าเขาทำร้ายจิตใจเรามากไปหน่อย
เมื่อเขาดูถูก เราต้องทำในสิ่งที่ถูกให้เขาดู
เขาพูดอะไรก็ตามไม่สำคัญเท่าเรารู้สึกกับสิ่งนั้นยังไงนะคะ
ให้ตั้งเป็นวิชั่นในใจ ได้ ฉันจะทำให้สวยเหมือนตอนที่เธอมาจีบฉันเลย
ไม่ต้องไปพูดกับเขาก็ได้ค่ะพูดกับตัวเอง
แล้วถึงวันนั้นไม่แน่นะเราอาจจะภาคภูมิใจกับสิ่งที่
ฉันตั้งใจเอาไว้แล้วและฉันยังทำได้
แม้ว่าต้องใช้เวลาในการดูแลลูกก็ยังมีเวลาในการดูแลตัวเองเลยนะคะ
เข้าใจเป็นผู้หญิงนี่เหนื่อยเหลือเกินค่ะน้องคะ
ผู้หญิงบางคนทำงานนอกบ้านทำงานในบ้านเป็นแม่
เป็นภรรยาที่ต้องดูแลสามีหรือแม้แต่ดูแลไปถึงทุกคนในบ้านของสามีก็มี
ทำอาหารที่อร่อยแถมยังต้องหุ่นสวย
ผมก็ต้องหอมด้วยนะคะบางคนเข้าครัวทำอาหารปั๊บออกมา
มีกลิ่นนิดนึงสามีก็แบบหืมผมยังมีกลิ่นไข่เจียวอยู่เลย
อะไรจะคาดหวังกับผู้หญิงคนหนึ่งมากมายขนาดนี้เนาะ
เอานะไม่ต้องเป๊ะปังเพื่อเอาชนะใจใคร
เพื่อความภาคภูมิใจในความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ค่ะน้องปอ
เราเป็นแม่ยังดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้
ลองคิดดูสิว่าเราจะน่าภูมิใจขนาดไหน
ตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกแค่ว่านะ
ฉันอยากผอมให้ได้สักครั้งในชีวิตแค่นั้นจริง
แต่แค่ฝันอยากเห็นตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเล็กสักครั้งเท่านั้นเอง
หลังจากการผ่านการถูกแบบพี่ก็โดนกดดันมาเยอะมากนะคะ
ถูกจิกถูกกัดเป็นหมูเป็นช้างเป็นฮิปโป
พี่อ้อยเป็นมาแล้วทั้งนั้นตอนนั้นแสนจะน้อยใจค่ะ
พอเวลาผ่านไปนะจะคิดขอบคุณในใจว่า
อย่างน้อยไอ้คำพูดเหล่านั้นทำให้เราอยากเอาชนะ
ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวเองนั่นแหละ
สำคัญที่สุดเลยค่ะปอนะคะเป็นคุณแม่ต้องสุขภาพจิตดีนะ
ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะกับคุณสามี
ไม่เป็นไรค่ะในที่สุดแล้วถือว่าคำพูดของเขา
คือแรงผลักดันไม่ใช่แรงกดดันกันแล้วกันนะคะ
ดูแลความรักความสัมพันธ์ไปพร้อมกับการดูแลตัวเองดีด้วย
ขอบคุณมากเลยคำถามของน้องปอน่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนนะคะ
ไม่ต้องผอมขนาดนางแบบแค่ผอมเพื่อความแข็งแรงของตัวเอง
แล้วเดี๋ยวทีมงานจะช่วยกันเลือกสามารถติดตามฟังกันได้ทุกอาทิตย์นะคะ
เว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ใน YouTube ของไทยรัฐ Podbean Spotify และก็ใน JOOX ด้วย
เจอกันใหม่อาทิตย์ต่อไปวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
To รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร